เพิ่งเริ่มอะ เพิ่งเริ่ม แต่ว่า

คือต้องมีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะพี่ อ่า
เอาเอาเลยค่ะไหนๆก็ไหนๆละเอาพี่อ้อ เอาช่างกล้องใจเย็นๆค่ะเราเคลียร์เราเรา โอเคค่ะ โอ้ยแต่ โอเคค่ะพี่โอเคค่ะ
พี่ตกลงที่ที่ ได้มีการคุยกับผู้ใหญ่ในพรรคไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องของกระทรวงเกษตรนะคะ ว่ายังไง
ทรวงหรือการจัดรัฐบาลเนี่ยก็
อยู่ที่กรรมการบริหารพรรค
แล้วก็กรรมการบริหารพรรคก็มอบอำนาจให้ท่านหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค เป็น

ทีนี้ไม่ทราบว่า พวกเราสงสัยอะไร
ผมก็รู้เพียงแค่นี้
แล้วก็ผมก็ได้ แสดงเจตจำนง ในส่วน ที่ผมไปทำงานมาในการ
ที่เราไปหาเสียงเนี่ยไว้ชัดเจนหมด

วนการที่ หัวหน้า เลขาเขาได้รับ
มอบหมาย แต่ใน การแก้ไขปัญหาของเกษตรกรเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่พวกพี่หาเสียงมาเนี่ยค่ะพี่คิดว่ามันควรจะอยู่ที่พรรคหลักหรือเปล่าคะ ก็ก็ได้เอ่อ
อธิบายทำความเข้าใจกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว
นะครับ คิดว่า ก็ได้พยายามทำความเข้าใจอย่างดี
แต่ว่าไม่ไม่คิดว่าจะเป็นปัญหาอะไร

มันก็เป็น ความ เสียหายในภาพรวมนะครับของ ของส่วนรวมนะครับ

ไม่มีความประสงค์ ถ้าถ้าการ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้กระทรวงที่เราหมายถึงว่าในส่วนที่เราไปรับปากไปดูแลประชาชนแล้วเราไม่ได้แก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยค่ะในส่วนของพี่ยังจะเดิน
ผมได้ชี้แจงและทำความเข้าใจไปหมดแล้วนะครับตรง
นะฮะก็คงไม่มีความเห็นเป็นส่วนตัว

ถ้าการเกลี่ยเก้าอี้ใหม่แล้วมันทำให้บางคนต้องผิดหวังตรงนี้ไปเนี่ย
มันคงมีคนผิดหวังและสมหวังนะครับ
ก็ก็ว่าไปตามขั้น ชัด

เอ่อไม่ทราบไม่ทราบ มัน พี่แต่เบื้อง

เบื้องต้นผู้ใหญ่รับปากยังคะเรื่องเรื่อง ไม่มี

วันนี้อย่างที่ผมเรียนแล้วว่า
ท่านนายกรัฐมนตรี ก็เป็นผู้ที่พิจารณาจน จน ท้ายที่สุดนะครับ
แล้วก็คณะกรรมการบริหารและพรรคเขาก็ต้องดำเนินการ
ในส่วนนี้ผมว่าในหน้าที่ของแต่ละฝ่ายก็ขอให้ดำเนินการไปตามกระบวนการ
แต่ในตัวของท่านสมศักดิ์ยังเชื่อว่ายังจะได้ทำงานในส่วนที่ตนเองถนัดใช่ไหมคะ เออเออเออก็
ก็คงไม่อยากพูดถึงความเห็นส่วนตัวครับ ขอบคุณครับ